เป็นหวัดเมื่อวานนี้มาไอจนกระทั่งต้องแบบ อ๋อเหรอฮะ ทำไมไม่ทำไมไม่นอนโรงพยาบาลเลยดีกว่าไหม พี่เขาบอกต้องปิดไมค์เลย เอ้าต้อง

เขียนข้อความโพสต์ลงในเฟซบุ๊คว่า
คุณลุงจรูนและครอบครัว
มีแนวคิดที่อยากจะจับมือกับครูปีชา

ทีมกุญสือครูทุกคนเนี่ย

ไปหาข้อยุติคดีหวยกันไหมนะฮะ

ด้วยการไปพบนายกรัฐมนตรี

ได้รับการประกันตัว ตอนนี้อาจจะต้องอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปทำงานแล้วนะฮะ
คู่กรณีของหมวดจรูนเนี่ยที่ฟ้องร้องแย่งกันเป็นผู้
ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่านี่

ชวนฝ่ายครูปีชาพยานกุญสือ

ครูปีชาก็ตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส

เพราะทีวีที่บ้านเสียหมดแล้ว

ทีวีที่บ้านครูปรีชาเนี่ยเสียหมดแล้ว
โทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ดู
เมื่อถามว่าถ้าเป็นเรื่องจริงครูปีชาจะโอเคหรือเปล่า
ครูปีชาก็ตอบว่าเดี๋ยวต้องขอถามทางทนายก่อน
ส่วนจะเข้าไปร้องขอความเป็นธรรมที่กระทรวงยุติธรรมเมื่อไหร่
แล้วก็วันไหนครูปีชาบอกขนาดนี้อยู่ในระหว่างการทำตารางกันอยู่

หลังจากครูปีชาตอบคำถามเสร็จ
ก็ได้ขึ้นรถยนต์พร้อมกับขอตัวไปโรงเรียน
ที่เชียร์ให้กำลังใจครูปีชาก็มีอยู่

มีแต่ตอนนี้แฟนคลับก็แปรพักเยอะเหมือนกัน
ของประชาชน ครูป รีชายังกล่าวตอนท้ายว่าขอประชาชนทุกคนว่า เออ Yeah.
ยังไงในเรื่องของคดีความขอให้ผ่านกระบวนการตัดสินของศาลก่อน
ก็ขอบคุณนะครูปีชาบอกขอบคุณนักข่าว
และครูยืนยันว่ายังไม่ได้หนีไปไหน
และที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการตรวจข้อสอบนักเรียน
อ๋อช่วงที่สอบไม่ได้ เพราะเพิ่งปิดเทอมใช่ไหมฮะ
ช่วงปิดเทอมกันอยู่เพิ่งตรวจข้อสอบนักเรียนเสร็จ
ขณะนี้ด้วยตรวจข้อสอบเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
สำหรับกรณีที่มีข่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการจะพิจารณาเรื่องจัญญบันนั้น

ส่วนเรื่องคดีความก็ขอให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน
คงรออีกไม่นานแม่
ครูปีชาบอกขอเวลาอีกไม่นาน
เราก็จะต้อง ติดตามกันต่อไป
ส่วนอีกเรื่องนะคะคุณเปรมชัย
ซึ่งจากข่าวเนี่ยค่ะมีซากสัตว์ในครอบครองนะฮะ

วันนี้ค่ะนายเปรมชัยกรรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
ได้เข้ามารับทราบข้อเก่าหาคดีติดสินบนเจ้าหน้าที่
โดยที่นายเปรมชัยพร้อมกับนายยงโดดเคลือ

ซึ่งตอนนี้นะคะทั้งสองคนนั้นให้การปฏิเสธ
และขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น

เรื่องของคำพูดและเวลาโดยการจากที่
ที่ท่านผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ท่านบอกว่าจากการคุยนอกรอบ

วอกันว่านายนายแขกของนายเนี่ยนะ
คนที่นายเปรมชัยกล่าวอ้างว่าจะมาเคลียร์ให้ขณะที่ถูกจับกลุ่ม

จะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีและต้องออกหมายเรียกให้มาพบ

แต่เบื้องต้นถือว่าสำนวนครบถ้วนแล้ว

เสียงที่ปรากฏในคลิปนั้นคล้ายเสียงตัวเอง

ไม่ได้มีเจตนาจะติดสินบนเจ้าหน้าพนักงานแต่อย่างใด
ส่วนอดีตข้าราชการกรมอุทยานนั้นนายยงปฏิเสธว่า
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนื่องจากทำงานกับนายเปรมชัย
มาประมาณ สามสิบ ปีและทำหน้าที่ขับรถให้นายเปรมชัยเป็นประจำ
เมื่อนายเปรมชัยเดินทางเข้าไปตรวจงานตามที่ต่างเท่านั้น
ไม่ได้ไปรู้จักแขกเพื่อนเจ้านายว่างั้นนะฮะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งคือภรรยาของนายเปรมชัยนะคะ
คือนางคณิตากรณสูตรนั้นก็เข้าพบกับเจ้าพนักงาน
ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมกับนางสาวนีสมภูมิซึ่งเป็นผู้ที่ลงเซ็นชื่อ
รับรองในใบจดแจ้งงาช้างที่พบว่า

ผู้ต้องหาทั้งสองปฏิเสธโดยนางคณิตาอ้างว่า
ไม่ทราบมาก่อนว่างาช้างในครอบครองทั้งสี่กิ่งนั้น
เป็นงาช้างอาฟริกาจึงนำงาช้างทั้งหมดนั้น
จดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นงาช้างของประเทศไทย
ทั้งงาช้างทั้งหมดนั้นเป็นมรดกตกทอดมาจากญาติ
และไม่สามารถหาเอกสารมายืนยันการมอบมรดกดังกล่าวได้
ซึ่งจากการตรวจสอบนะฮะอันนี้คนที่ไปรับไปไปรับการเข้ารายงานตัว

ท่านบอกว่าการตรวจสอบข้อมูลตามคำให้การของผู้ต้องหา
พบว่าเจ้าของงาช้างที่มอบให้ก่อนหน้านี้นี้

และไม่มีเอกสารยืนยันการนำเข้าจากกรมศุลกากรและจากเจ้าของเดิมแต่อย่างใด
ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่ต้องพิสูจน์นะฮะ
ก็เป็นการประสานงานระหว่างกรมศุลกากร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ต้องพิสูจน์ว่าการตรวจสอบงาช้างทั้งหมดมีการนำเข้าหรือเปล่า
และมีการแจ้งอย่างถูกกฎหมายก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ถ้าพบว่าไม่มีการนำเข้าแล้วก็พบว่าไม่ถูกต้อง
ก็จะต้องดำเนินคดีตามพรบการนำเข้าของกรมศุลอีกจะกลายเป็นอีกคดีหนึ่ง
แต่ทีนี้พอการที่ที่จดแจ้งเนี่ยนะยังคุมเคลืออยู่เนี่ยยัง
ยังไม่ได้พิสูจน์นะฮะก็มีอีกข้อหาหนึ่งว่า
จะเป็นการไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งมีความผิดในพรบดังกล่าวมีโทษ
ให้ยึดงาช้างตกเป็นของแผ่นดิน ยังและมีโทษปรับ แต่ไม่มีโทษปรับหรือจำคุกใช่ฮะ แต่ว่าความ ผิดสองเนี่ยเข้าข่ายตามพรบสงวนสัตว์สงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าปี สองห้าสามห้า ซึ่งมีซากสัตว์หรือว่างาช้างแอฟริกาไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนั้นแค่นั้นเอง ถูก โดนยึด
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีอันนี้มันไปอีกเรื่องนะมดดำ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งข้อเก่าหาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะฮะ
หลังจากรายงานตัวได้วงเงิน สามแสน บาททั้งคู่
ก่อนงาช้างเนี่ยมันมีขายทั่วไปเลย ใช่เพราะเมื่อก่อนมันยังไม่มีพรบสงวนสัตว์สงวนคนคนเก่าคนแก่โบราณ
โบราณจะมี หัวเขาสัตว์เนี่ยใช่ไหมตามต่างจังหวัดเต็มบ้านคนเลยอะพี่ก็เคยเห็น เขามีเก็บไว้หมดคือตาม จะมีโอกาสได้เห็นเนาะ คือตามตะเข็บชายดงชายแดนเนี่ย

เขาก็มีช่วงที่รัฐบาลประกาศออกมาว่า
ใครมีงาช้างในครอบครองให้ไปจด
อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของศาลเหมือนกัน
วันนี้สามข่าวแรกของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาลหมดเลยนะคะ
ก็นายไซสนะแก้วพิมพา
นานแล้วนะนาน

ยาถนนรัชดาพิเศษก็มีการสาร
อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำนะคะ
พนักงานอายการพิเศษฝ่ายคดียาเสพติดที่สิบ
เป็นโจทยื่นฟ้องนายไซสนะแก้วพิมพาอายุ สี่สิบสอง ปี
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่มาก
ชาวสปลาวซึ่งเป็นจำเลย
ในความผิดฐานสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ได้มีการกระทำเกี่ยวกับยาเสพติด
ร่วมกันนำยาบ้าซึ่งเป็นยาเสพติด

เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยคำฟ้องระบุพฤติการสรุปว่า
จำเลยกับพวกซึ่งอยู่ที่สปลาว
ร่วมกันทำหน้าที่จัดหายาเสพติด
รวมทั้งรถยนต์สำหรับซุกซ่อน
และรถยนต์นำทางในการขนลำเลียงยาเสพติด
โดยมีพวกของจำเลยที่อายการได้ยื่นฟ้อง

รวม หก คนด้วยกันนะคะร่วมกระทำผิด
ในการทำหน้าที่ขับรถรับยาเสพติด
สปลาวเข้ามาในประเทศไทย

จำเลยก็ได้มีการขับรถนำทางและสำรวจเส้นทาง
เพื่อตรวจสอบว่ามีด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่

เพื่อส่งมอบยาให้กับเครือขายยาเสพติดทางภาคใต้ของไทย

ซึ่งวันนี้เนี่ยสารก็เบิกตัวนายไซสนะจากทันทะสถานพิเศษนะคะ
จากทันทะสถานพิเศษกลางมาฟังคำพิพากษา
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทย์และจำเลย
ซึ่งก็ให้การปฏิเสธในชั้นศาลแล้ว
มากันเพียบ อันนี้ภาพเก่าจะตอนจับที่สนามบิน
ภาพเก่าตอนที่เขาจะไปที่ภูเก็ต

เขาบอกว่าโจทย์มีพยานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ความตามลำดับจากปฏิบัติหน้าที่
ไม่รู้จักและไม่มีเหตุโกรธเครื่องกับจำเลยมาก่อน
เชื่อได้ว่าพยานโจทย์เบิกความตามจริง
พบว่ามีการติดต่อกับพวกเรื่องของการขนยาเสพติด
แล้วก็การโอนเงินเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย
ติดต่อกับพวกขบวนการค้ายาเสพติด

ซึ่งในชั้นสืบสวนสอบสวนนะคะ
จำเลยก็รับสารภาพตลอดข้อเก่าหา
อีกทั้งร่วมกระทำความผิดเนี่ย
สำหรับผู้ร่วมกระทำความผิดที่เป็นคนไทย
จำเลยจึงต้องรับโทษในไทย

ซึ่งต้องบอกเลยว่าบทลงโทษเนี่ยนะคะ
เรียกว่าเป็นบทลงโทษสูงสุดเลย
ก็คือฐานนำยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักรไทย

แต่ว่าจำเลยให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

แก่การพิจารณาคดีก็เลยลดโทษให้

หนึ่งในสาม โดนจำคุกตลอดชีวิต นั่นเอง คือจากที่จะต้องตายอะ

แน่นอนที่คนเขาถามว่าจะมีการส่งตัวกลับลาวหรือเปล่า

เดี๋ยวช่วงหน้าคนถามเรื่องโป๊ปกันเยอะเหลือเกิน

เดี๋ยวจะต้องเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเรื่องโป๊ปจริงวันนี้

ภัยเงียบใกล้ตัวคือเรื่องพิษสุนัขบ้ามีคนตาย

โอ้ยยากนี่ไงงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
มาดูกันทุกข่าวเลย ค่ะ

ห้างแตก
แตกจริง แต่เมื่อกี้เห็นแบบคนแน่นมาก แน่นมากแน่นทุกชั้น จะไปแปลกไหมล่ะ
มันก็มีคนมาส่งหา โป๊ปนะเธอ
ได้กินโป๊เป็นลาบอันประเสริฐนะ

จริง ใช่ไหมถ้าจริงน่ะจะพูดออกมาพูดเพื่อ

ก็เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าช่วงนี้โรคพิสุนักบ้าก็มาอย่างหนักหน่วงมากนะคะ
เมื่อวานนี้นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุข ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกถึงสถานการณ์ผู้เสียชีวิตโรคพิษสุนัขบ้า
บอกว่าขณะนี้ได้รับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตรายที่หกที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะคะ รูป น่ากลัวเชียว
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็จะดูแลในคนที่ถูกกัด
หรือว่ามีการสัมผัสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้า
โดยให้การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน
ส่วนกรณีป้องกันเชื้อพิสุนักบ้าในสัตว์เป็นหน้าที่ของกรมประสุทธิ์
ซึ่งปัญหาสัตว์เลี้ยงของคนไทยเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
การแก้ปัญหาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องใช้หลายวิธีมาก
ซึ่งปัญหาสุนัขจรจัดส่วนหนึ่งก็มาจากสุนัขเลี้ยงเนี่ยที่ผู้เลี้ยงอะ
ไม่สะดวกแล้วก็เอาเข้าไปทิ้งเอาไว้
ก็ต้องหามาตรการในการแก้ปัญหาอันนี้ต้นเหตุเลยเพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะ
ด้านในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยก็เป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าขณะนี้มีการตรวจผลยืนยันออกมา
พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิสุนักบ้าเพิ่มเป็น หก รายแล้ว
ซึ่งล่าสุดเป็นชาวจังหวัดบุรีรำโดยจากการสอบสวนโรค
พบว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กหญิงอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ถูกลูกสุนัขที่ทางพ่อแม่นำมาเลี้ยงนะคะควร

เมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อปีที่แล้ว

คือไม่ได้ไปหาหมอ ไม่ได้ไปหาหมอเพราะก็แค่ขวนเขาคงรู้สึกแบบนั้นว่ามันไม่มีอะไร
เมื่อวันที่สิบห้ามีนาที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตมีอาการไข้แล้วก็กลืนลำบาก

ทางบ้านก็เลยพาไปพบแพทย์ก่อนที่จะเสียชีวิต
คือมันฝังตัวอยู่ได้ถึงหกเดือนเลยเหรอ

ถูกต้องก็บอกว่าจากการสอบถาม
เขาบอกว่าเจ้าของไม่ได้พาสุนัขไปฉีดวัคซีน
แล้วก็เนื่องจากเห็นว่ามันยังเป็นลูกสุนัขอยู่

ให้ประชาชนนำสุนัขไปฉีด
เป็นเรื่องที่สำคัญมากต้องพาไปชี้

ไม่ได้มีอะไรแล้ว แล้วลูกหมา เขาก็คงไม่ ไม่จำเป็นที่ ลูกหมา

ใช่ดังนั้นแบบต้องระวังมาก

ดังนั้นหากถูกขวนหรือว่าถูกกัดเนี่ย
ถ้าเป็นแผลปุ๊บเนี่ยนะคะต้องรีบล้างเลย

สืบหาจำนวนสุนัขในคอกนี้

ในการที่จะสัมผัสกับสุนัข

ก็ไม่รู้นะใช่มันก็ติดกันไปเลยอะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าบ้าไงหมายถึงมันก็ดูปกติ

มันมีปริมาณมากขึ้นเนื่องจากคนเนี่ยเป็นคนไปปล่อยไว้เอง

แล้วทุกวันนี้ก็แปลกๆคือพิษสุนัขมากกับเราเราเราเคยได้ยินแต่สมัยเราเด็กๆเนาะ พิษสุนัขเราไม่ได้ยินเขาว่าพิษสุนัขบ้ามานานแค่ไหน อยู่ดีๆพิษสุนัข เออ ใช่ถูก

กลับมาอย่างหนักเลยนะตายไปหกคนนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งการชนไก่
ต้องยอมรับว่าการชนไก่เนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านประเภทหนึ่ง

ที่ได้รับความนิยมในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะฮะ
การเดิมพันไก่บางที่ถึงร้อยล้าน
หลักสิบล้านไก่ตัวหนึ่งบางทีมูลค่าเป็นร้อยล้าน
คุณเชื่อไหมว่า ธุรกิจฟาร์มไก่ที่อายุทยา

อินโดมาเลเซียเนี่ยมาเหมากันเป็นแบบว่า

ขนาดไก่มันออกไข่บ่อยเนี่ย

ธุรกิจฟาร์มไก่เนี่ยสมมุติทำดีเนี่ยคือรวยนะ
ถ้าแบบฟาร์มไหนเป็นแชมป์เป็นอะไรอย่างนี้คนมาจองเลยใช่ไหมค

มหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยได้ต้องต้องยื่นคำร้องขออนุญาตสร้างบ่อน
ไม่ว่าจะเป็นปลากัดหรือชนไก่เนี่ย
ปัจจุบันนี้การส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงไก่พื้นบ้านอย่างถูกวิธีเนี่ย
มีการเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพดีล่ะ
พร้อมทั้งเป็นการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาไก่พื้นเมืองให้เป็นมรดกของชาติเนี่ย
ปัจจุบันนายกสมาคมส่งเสริมอาชีพไก่ชนคือใครรู้ไหมฮะ

คุณยืนยงโอภากุล
นอกจากนี้ยังมีคนมีชื่อเสียงหลายคนที่เข้าสู่วงการไก่ชนเนี่ย

คุณสมรักคำสิงมีการแข่งขันไก่สนามกีฬาไก่ชนเทิดไทย
สมรักคำสิงเนี่ยนักชกเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยพาไก่ตัวเก่งในสังกัด

คุณสมรักนี่เคยเปิดค่ายไก่เลย
แล้วก็ ระหว่างคุณสมรักก็ไปเอาไก่ตัวเองไปชนกับคุณแอดคาราบาล

เงินเดิมพันนี่หกแสนห้านะ
ใครชนะเนี่ยเอาไปเลยหกแสนห้า

อันนี้ถามแบบคนที่ไม่รู้เรื่องนะ
ว่าไก่มันเจ็บมันไม่เป็นไรวะหน้าเนอร์แหก

มันเจ็บแต่มันถูกฝึกมา

กันเนอะ ใช่แต่เขาก็ต้องเช็คไหม
เคยไปสัมภาษณ์พี่น้ำระพีพัฒน์พี่น้ำระพีพัฒน์ก็เปิดฟาร์ม อ๋อไอ้น้ำก็เลี้ยง
ใช่เขามีฟาร์มของเขาเลย สรุปแล้วว่าถูกกฎหมายแล้วเหรอแต่
ไม่ใช่เล่นการพนันให้เล่น คือจะต้องเปิดเป็นเวลาเจ็ดวันไม่ใช่คุณ

ตามกฎหมายจะเปิดได้กี่วันจะต้องแจ้งตามที่กำหนด
ไม่ใช่จะเปิดการพนันบางคนทุกวันนี้ที่ตำรวจไปบุก
เท่าไรบ่อนไก่บ่อนไก่คือเปิดทั้งวันทั้งคืนไง

บางที่อาจจะเปิดได้แค่เสาร์อาทิตย์

จันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงศุกร์อะไรอย่างนี้

แต่เราดูแล้วเราสงสารไก่ อะ นะฮะ

ฟิตรับมหากรรมความเย็น สิบหกถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้

เอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปกันแบบสุดคุ้ม

ด้วยโปรโมชั่นลดกระหน่ำลดราคาสูงสุด แปดสิบ
พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย

รับส่วนลดบวกรับเพิ่มสูงสุด

แรกรับส่วนลดเพิ่มลดสูงสุด
นอกจากนี้ยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มจากบัตรเครดิตชั้นนำ

พร้อมกับความพิเศษยิ่งกว่ากับการเปิดตัวของ
ที่จะทำให้ทุกการช็อปของคุณนั้นง่ายขึ้นที่บริเวณฮแปด

ข่าวที่คนพูดถึงเยอะที่สุดขนาดนี้คือข่าวโป๊ปนัดยิ้ม

ม้วนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ
ที่จริงอักษรย่อเอายังไงกันแน่กับโป๊ป
ครั้งที่แล้วก็บอกว่าอุ๊ยกระเทยสามคนลุมโป๊ปคนเดียวอุ๊ยกระเทยที่ไหนมีบุญขนาดนั้นน่ะ

รงว่าเวลาที่สมมุติ
ก่อนหน้านี้เราเคยเสนอ บางทีเขา

สารหนุ่มอะใช่ไหม
วัยเจริญพันธุ์หาคู่

ไม่เคยมีข่าวว่ามีแฟนเลย ไม่มี โอ้

ตัวเป็นตนไม่มีแต่คนชอบเขาเนี่ยเยอะเยอะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงนี้โป๊ปกำลังจะตอบคำถามนักข่าวด้วย
ไทยรัฐบันเทิงอยู่ที่นั่นแล้วเหมือนกัน
ไปรอกันเต็มอืม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจากเฟซบุ๊กเนี่ยแหละน้อง

ชาวเน็ตชาวเน็ตไม่อยู่วันนี้ชาวเน็ต

ทำเรื่องบุเภสันนิวาส

จากกรณีเฟซบุ๊คเพจดังนักร่าเน็ตไอดอล

ได้มีการเผยแพร่ภาพการแชท

ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ไปตีความว่า

โป๊ปแน่นอนกับสาวหุ่นดีหลายคน

ลักษณะส่วนตัวของโป๊ปเวลา ถูก ได้รับการสงสัย คนชอบไปเมา
แม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงเองอะ เพราะมันจะมีความเยอะมันจะมี
ความติดมันจะมีความที่แบบ เยอะ อย่างอะ เออ คำถามคนพวกเราเองยังสงสัยโป๊ปเป็นเก้งเปล่าวะ ติดของเขาคือไปสอนวาดรู อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะ ก็ไม่มี แฟนสักทีอะไรอย่างนี้ เออเออเออเออเออ
อย่างนี้ ไปสอนเด็ก to be number one อย่างนี้
เราจะมีความนี่คือตั้งแต่สิ่งที่เรา เราจะสงสัย ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะด้วยนะ โดยที่ไม่มีค่อยมีใครรู้ เขายังไงนะเป็นหรือเปล่านะ เป็นเล่หรือเปล่าลึกๆจนถึงวันนี้ฉันสงสัย
เพราะฉะนั้นวันนี้คำตอบว่านางไม่ใช่เป็นเล่งแน่นอนแล้วล่ะ

ถึงขั้นหลอกนัดยิ้ม
หนูได้กินของดีหนูไม่มีสิทธิ์พูดเยอะนะครับ

มหก มหกนี่อายุเท่าไหร่นะ สิบเฮ้ยเกินเกินเกินพี่สิบแป สิบ

พ้น จำได้พี่ตอนจบมหกอายุสิบแปดหนูเรียนมหาลัยปีหนึ่งตอนอายุสิบแปดจบยี่สิบเอ็ดตามนั้นแหละ

ถ้าชอบเขาเพราะงานเปล่าวะ

เราชอบความสามารถเขาไม่ใช่เรื่องพวกนี้ว่ะ
คนที่มาแฉอยากสร้างกระแสว่างั้นเถอะ

ราะอะไรรู้ไหมมันมีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง
มันสามารถเอารูปรถเมย์ไปคุยก็ได้

แต่โอเคแต่โป๊ปเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
เขาเคยออกมายอมรับก่อนที่มันจะเป็นเรื่องเป็นราวก่อนนี้

เขาบอกเอาจริงว่าไอ้คนที่สร้างกระแสเนี่ย

ขณะที่บางคนก็ออกมาติงถึงเรื่องการใช้ภาษาของแชทหลุดดังกล่าว
ว่าถ้าเป็นพี่โป๊ปพิมพ์จริงเนี่ย

ภาษาไทยวิบัติมากอะไรอย่างนี้นะ

บอกถ้าเป็นท่านขุนตัวจริงเนี่ยต้องส่งไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมนะ
ซึ่งจากเพจดังกล่าวก็ปล่อยรูปอีกระรอก
เป็นภาพพระเอกดังกำลังนอนอยู่บนเตียง
แล้วมีกระโปรงผู้หญิงถอดทิ้งอยู่ข้าง
อย่างก็ถ่ายหนังโอ้โห ไฟแรงเฟอร์
เซอร์ไหมวะ นี่ในกองละครมั้ย ไม่รู้อะ แต่ผ้า
ผ้าผ้าผ้าปูที่นอนก็โอเคอยู่นะฮะแล้ว
ก็ จริงแล้วเนี่ยอีกภาพหนึ่งเป็นภาพนอนซบตักผู้หญิง
ดูภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพนอนซบตักผู้หญิงที่ใส่กระโปรงที่ถูกทอดทิ้งไว้โดยข้อความระบายในแชทว่า
ไม่อยากให้คนมองว่าผู้หญิงง่ายเองพี่คนนี้เป็นคนดีพูดหวานจึงเคลิ้มตาม
นะก่อนจะลึกซึ้งแล้วผู้ชายก็ตีจากไปนี่ เนาะ พร้อมแฉเรื่องราวอีกสารพัด
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าภาพที่อยู่บนเตียงบนบนเตียงหัวที่หนุนหมอนแข็งๆเหมือนตัดต่อ
ใครจะนอนท่านี้คอเคล็ดไตหาเลยคอเคล็ดคอปวดคอตายเลย
อีกภาพนึงเนี่ยนอนนอนตักก็จมูกมนที่หมื่นโป๊บจมูก
น่าจะเป็นสันคมกว่านี้นะเขาบอกนี้คุณดูรูปสักนิดนึงใช่จมูกไหม
เขาเบลอเขาใส่โมเสก

จมูกโป๊ปแหลมกว่านี้ไหม แต่ก็ปากไม่น่าจะใช่ว่ะ โถดูดิ
โอ้โหดูกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เลยถูกไหม
ไหนเปิดรูปโป๊ปสิ ไหนขอดูรูปโป๊ป อ่า นี่ นี้ดูยาก
เฮ้ยแต่จมูกเขาเหมือนไอ้นี่กว่านี้จริงนะ

หลังจากโดนมรสุมข่าวแฉกระหน่ำอันไหนไม่รู้เรื่องจริงเรื่องจริง
โป๊ปยังนิ่งนะฮะแต่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โป๊ปก็โพสต์ไอจีกับเหล่าแฟนคลับที่มารอพบที่
เมื่อเช้าลบบุรีเขาไปทำอะไรกัน เอาไปแล้วเหรอ

คือไปอันนั้น แล้วก็กลับมาอันนี้ ทีมงานใช่ไหมเพราะว่า เรื่องอยู่ในรัชสมัยพระนารายณ์ เช้านี้อันนี้ภาพจากเมื่อ
เขาบอกว่าคือผมก็แค่อยากจะบอกว่าจริงแล้วตอบไปหลายทีแล้ว
บางอย่างมันก็อาจจะเป็นเรื่องในอดีตที่เราอาจจะรู้จักใครสักคนมา

ก็ทำได้แค่ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางมันไป
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริง
ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของโป๊ปเนี่ย
ก็ตอบถึงเรื่องดังกล่าวว่าไม่แถลงไม่ฟ้องรอแพ้ภัยตัวเองนะจ๊ะ
เออนี่ไงนี่ไงเอางี้เอางี้ล่าสุดเนี่ยที่เราว่ากันเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อประมาณไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมานี่นะคะ
บอกว่าจากกรณีต่างผมก็อยากจะบอกว่า
เคยพูดไปหลายครั้งแล้วเราก็เป็นคนธรรมดา
เคยผ่านผู้หญิงเคยมีผู้หญิงคบเลิก
เราก็ไม่เราก็ยังไม่เจอคนที่ใช่
วันหนึ่งก็เดินจากไป
โดยเรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เมื่อถามว่านึกออกไหมว่าวีดีโอคอลหาใคร
คุณป๊อปบอกว่า เห็นตอนเห็นข่าวตอนแรกเนี่ยบอกแล้ว
ผมก็เคยมีเพื่อนก็ยอมรับทุกอย่าง
ส่วนจะดำเนินการยังไงไหมแค่รู้สึกเสียใจ
ไม่เสียใจที่เขามาทำร้ายผม

คนที่เห็นข่าวก็คงรู้อยู่แล้ว
ผมก็แค่ปล่อยไปก็ให้อภัยเขา
มันถึงจุดที่พีคดาราต้องโดน

ใจก็มีส่วนหนึ่งด้วยประมาณนี้ เขาก็คงรู้สึก น้ำตาคลอเลย

ตัวเขาเองไม่ได้เตรียมตัวดังจะดังขนาดนี้ด้วยนะ

บางทีไอ้เรื่องในอดีตเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่รู้อะไรคือ
ตัวเองก็ไม่ได้เตรียมตัวจะดังได้ขนาดนี้จริง

อืม

คือพอเป็นอย่างนี้ก็จะต้องพอดังมากก็จะต้องมีเรื่องแบบนี้
มันต้องมีมันเป็นสูตรสำเร็จ
คือเขาก็ไม่ได้ไม่ดังเขาก็ดังมาตลอดนั่นแหละ
แต่คราวนี้มันทะลุจอมาก
กระแสก็จะมันก็ต้องเกิดแบบเป็นเป้านิ่ง
เป็นเป้าที่อยากให้มีคนเข้าไปเกี่ยวข้อง

เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องดี

แต่ก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไง

นี่ไงคุณโป๊เป็นผู้ชายไม่เสียหาย

โอ้โหชะนีไทยสู้ตาย

มีพวกเก็บแต้มพระเอกก็มีเยอะ

บางทีแม่ก็คงไม่พูดอย่างนั้นเหมือนกัน

มันติดมันเป็นตราติดหน้าผากเราอยู่เลยนะ

เขามีสองเรื่องนะครับมาริโอปรากฏไปถ่ายแฟชั่นที่เมืองจีน

เป็นนิตยสารของจีนนะคะ
เป็นแนวแฟชั่นทีมงานเป็นจากจีนมาถ่ายในไทย
โอ้บอกว่าสนุกดีครับเขาติดต่อผ่านผู้จัดการทำงานก็ไม่ยาก
เป็นตากล้องเขาเป็นคนจีนเป็นผู้หญิงด้วย

คอนเซ็ปต์ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนฮอตหน่อยนะ

จะเป็นแนวเซ็กซี่เป็นแฟชั่นจ๋าหน่อย
แล้วก็ถ้าใครมีก็ส่งมาให้ดูบ้างนะฮะ

แล้วก็คนที่โอ้สนิทเขาก็ส่งมาให้บ้าง

แล้วไปดูมาริโอพูดถึงจันจิที่มาเล่นละครช่องสามกันค่ะ อืม อ่าไป

ของเขาเองไม่เกี่ยวกับผมโอ้ไม่ได้ถึงกับฝากฝัง

ให้สู้อะไรอย่างนี้เพราะว่าละครมันไม่ได้แบบมันก็ต้องแบบอดทนต้องสู้
อะไรอย่างเงี้แล้วก็ทุกวันก็ต้องต้องถ่ายแบบไม่เป็น

กำลังใจ จะมีโอกาสแบบได้ร่วมงานกันไหมคะ ในอนาคตครับไม่แน่ครับ ไม่มีครับ ครับ มีช่วยสแกนบทไหมคะโอ้ ใกล้ชิดก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาทำงานด้วยกัน ไม่เกี่ยว
ก็คือก็ดีใจมากกว่าที่น้องได้รับโอกาสดีๆ เป็นในทางเดียวกัน
กำลังนั่งเมาหน้าน้องมาริโอกันอย่างเพลิดเพลิน มาริโอแบบเพลิดเพลิน

คนที่โงเห้งดีมาก
สวย ไม่ต้อง ตัดกลับมาสะดุ้งเฮือก

มาริโอเขาบอกเขาได้ข่าวมานะฮะแล้วบอก
เขาบอกเขาไม่แน่ใจแต่ต้องถามเจ้าตัวเอง

แล้วก็ไม่ได้สแกนบทไม่ได้ผมไม่ได้ช่วยอะไรนะ

น่าสงสัยอันนี้เมื่อกี้เห็นข่าวด่วน

อ้ำไหนอ้ำพัชราภาขึ้นสารอา
ขึ้นสารอาญา ยักยอกทรัพย์ สามสิบ ล้าน

เมื่อกี้เห็นลายเด้งขึ้นมาอยู่ในนี้ของน้องเขา

เราไปข่าวอ้ำพัชราภากันสักนิดหนึ่งยี่สิบมีนาคมนะ
มาพร้อมพายุฤดูร้อนเลยนะฮะ

เขาก็บอกว่าเมื่อเรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ปี
เดือนกรกฎาคมเวลาใดไม่ปรากฏชัดเนี่ย
จำเลยทั้งสองได้ร่วมกันเบียดบัง
เอาเงินจำนวน สามสิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
ของผู้เสียหายทั้งสามคนไปเป็นประโยชน์ส่วนตัว
โดยทุจริตนะฮะ
แล้วก็เหตุเกิดที่แขวงเขตบางบอน
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คืออย่างที่บอกแล้วนะฮะ
โดยวันนี้อายการโจทย์นำอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนางเอก
เรียกได้ว่า เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเนี่ย เป็นโจท
เดินทางเข้าเบิกความในฐานะพยานโจทย์
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วจึงเสร็จ

คือโดนยักยอกอ้ำโดนยักยอกโดนโกง

อาจจะเคยทำธุรกิจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตั้งสามสิบเก้าล้าน ปีห้าสี่เหรอ เดี๋ยวยังไม่รู้ตอนนี้เรื่องราว

โจทย์นะฮะไปขึ้นศาล ต้องถามแจ็คกะรีนเดี๋ยวไปถามบันเทิงชัยรัตน์ ตั้งแต่ห้าสี่อะ หกเจ็ดปีแล้วอะ ปีนี้หกหนึ่ง ใช่

เกิดที่วัดหนองยาวใต้จังหวัดสระบุรีนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสก็มอบหมายให้พระพัทรพล
แล้วก็นายภัยทูลเทียมลมเป็นอบตหนองยาวเนี่ยนะคะ

ซึ่งเป็นวัยยาวัชกรของวัดเนี่ย

นางวัดหนองยาวใต้ได้จัดงานได้จัดงานประจำปี สองถึงสี่ มีนาเนี่ย

ซึ่งคิวการแสดงของวงดนตรีคณะลำไยหายทองคำซึ่ง

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย

ในราคาค่าจ้าง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

สามหมื่นแล้วก็จะมารับงวดสุดท้าย
ตอนที่เล่นเสร็จแล้วก็คืออีกเก้าหมื่นบาท

ติดต่อผู้จัดการส่วนตัวปรากฏว่า
ได้รับคำตอบว่าลูกน้องในสำนักงานจดคิวผิด

ไม่ได้เลยนะฮะในวันที่ที่ทำสัญญาไว้

และทำประชาสัมพันธ์ไว้แล้ว
ทันใดนั้นอีกก่อนวันงานหนึ่งวัน

แล้วก็บอกว่าจะให้มาเปิดทำการเหมือนกัน
แต่ว่าคงจะต้องก่อนสองทุ่ม

แต่ทางวัดก็บอกว่าไม่ได้เพราะประกาศไปแล้วนะคะ

พอถึงวันจริงไม่มาเลย
นายภัยทูลก็ประกาศแล้วประกาศอีกว่ากำลังมากำลังมาคือดึงดึงคนไว้นะ

แล้วก็ทางตำรวจก็ลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็แนะนำให้คณะกรรมการวัดนั้นยื่นฟ้อง

จากลำไยหายทองคำหมายถึงว่าจากบริษัทนี้ค่ะ

เพราะเขาทำสัญญาเป็นมั่นเป็นบอกว่าเขาต้องมา

คือหนูเคยได้ยินเรื่องของพี่เขานะ

เป็นคนที่มูแบบขั้นเทพเคยเป็นพี่เลี้ยงร่างทรง

แต่เรื่องถึงขนาดกับแบบว่ามีผีเนี่ย

ผีข่มขืนเขารู้สึกตัวเองเลยว่าเขาโดนผีข่มขืน
ใหญ่ร่างใหญ่มาแบบมาทับตัวเขา
ผีไม่ได้เป็นตัวเป็นลมเป็นอากาศอากาศ
แต่ว่ามันส่งผลทำให้ชาตินี้เขาไม่มีคู่เลยเหรอ?

มาชาตินี้ไม่มีคู่เพราะว่าเขาบอกว่าชายร่างสูงใหญ่นั้น
เขาทักว่าเป็นเจ้าของในอดีต

บอกเลยว่าการข้ามพบข้ามชาติไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เรื่องมันผ่านไปแล้วเขาเกิดใหม่แล้ว
ทีเราก็ไม่อยากข้ามมาด้วยนะแต่มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรมาไง
คุณจิ้งหลีดเข้ามาเกิดใหม่แล้วจะไม่ตามมันทำอะไร แล้วก็ แต่ก็แบบ
ระกูลของเขามูเตรลูแบบขั้นแบบว่า
เขามีสารส่วนตัวของประจำตระกูล
ที่ดินตรงนั้นมีต้นไม้นู่นต้นไม้นี้มีอยู่ที่บ้านเขาหมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้สี่ทุ่มสิบนาทีกลับมาเจอกันใหม่
ทางไทยรัฐทีวีกับมูไนท์